ทีนี้มาถึงช่วงปุจฉาวิสัชนานะคะตอบคำถามด้วยภาพ

โรงพยาบาลราชพิพัฒน์สังกัดกรุงเทพมหานคร

เขามีการโพสต์ภาพเพื่อเป็นการตอบคำถามที่ว่า

โรงพยาบาลทำไมไม่รับตรวจตรวจแล้วรู้ว่าเป็นโควิด
แล้วทำไมไม่รับรักษาก็มันเป็นแบบนี้ไงคะ
ภาพมันเป็นแบบนี้ผู้ป่วยล้นออกมาจากห้องฉุกเฉินแล้ว
ล้นออกมาตรงไหนล่ะไปอยู่ที่ลานจอดรถ

ระหว่างรอเตียงคือภาพมันอธิบายบรรยายได้หมดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ใครที่เป็นฝ่ายบริหารอยู่บนหอคอยงาช้าง
ท่านดูด้วยว่าสภาพหน้างานสภาพความเป็นจริงมันเป็นยังไงค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสองภาพหลักเลยสำหรับทางเพจโรงพยาบาลที่เขามีการโพสต์ไว้
นี่ภาพที่สองลานจอดรถ
ลานจอดรถผู้ป่วยมานอนรอ

แล้วเขามีการพูดด้วยนะคะในแคปชั่นเนี่ยบอกว่า
จะได้ช่วยคนไข้ได้ครั้งละมากทำไงได้
เคสล้นห้องฉุกเฉินลามไปลานจอดรถแล้ว
ภาพจริงบรรยากาศจริง

แฮชแท็กโอ้อันนี้สลดเลยนะคะ

อื้อหือ หวั่นใจเหลือเกิน
ถ้าคนหน้างานบอกว่าจวนจะหมดแรง

พบว่าหอผู้ป่วยโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
สามารถรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เตียงเท่านั้นนะคะ
แต่ตอนนี้มีผู้ป่วยมากถึง๑๔๔คน
ในจำนวนนี้มีคนป่วยที่มีอาการหนัก

ส่งผลให้มีผู้ป่วยตกค้างหน้าห้องฉุกเฉินแบบนี้ค่ะ
ล้นออกมาที่ลานจอดรถแบบเมื่อสักครู่นะคะ
หลังจากที่เรื่องนี้ถูกตีแผ่ออกไป

แล้วถามกลับไปที่รัฐบาล

แต่นี่ใช่ไหมคาลานจอดรถแบบนี้ได้ใช่ไหม